ซึ่งหวังว่าจะเก็บสามคะแนนจากเจจูเพื่อผ่านเข้ารอบครับ
ในงานแถลงข่าวโบซิด้าบันโดวิชนะครับ
ในช่วงเย็นวันนี้เวลาหกโมงตามเวลาไทย
บันโดวิชก็บอกนะครับว่าการเจอกับเจจูนั้นเป็นเกมที่ยาก
แล้วก็ยอมรับว่าบุรีรำนั้นต้องกรำศึกหนักอย่างต่อเนื่อง
ทั้งในเกมลีกรวมถึงฟุตบอลถ้วยของสโมสรเอเชีย
แต่ก็เชื่อว่านักเตะจะรวมใจกันแล้วก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้
จากพันแก้วพรมครับมิดฟิลทีมชาติไทยยกย่องเจจัวเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
และเคยบุกมาชนะบุรีรำได้ถึงถิ่นมาแล้ว
แต่เกมนี้เขาและเพื่อร่วมทีมอยู่ในช่วงของความเชื่อมั่นนะครับ
ซึ่งกันและกันแล้วก็มั่นใจหวังว่าจะเก็บชนะเพื่อลุ้นในการเข้ารอบ
บุรีรำครับไม่แพ้ใคร สิบเอ็ด นัดในทุกรายการเกมลีก
ล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านชนะการท่าเรือ สามหนึ่ง แต่เกมนี้ครับจะไม่มีรัตนากรใหม่คามิที่บาดเจ็บเช่นเดียวกับนฤบดินทร์วิรวัฒโนดมขณะเดียวกันต้องรอเช็คความฟิตของพรรษาเหมวิบูลย์เซนเตอร์ฮาฟนะครับคนสำคัญว่าจะพร้อมสำหรับเกมนี้หรือไม่ครับ
โมงเย็นนะครับชี้ชะตากันระหว่างเจจูกับบุรีรำ
ซึ่งเงื่อนไขการเข้ารอบของบุรีรำครับที่มีหกแต้มต้องชนะเจจู
แล้วก็ลุ้นให้กับเซเลโซโอซาก้าซึ่งมีแปดแต้มไม่ชนะจ่าฝูงก็คือกวางเจอเวอร์แกรน
แต่หากทีมจากญี่ปุ่นก็คือเซเรโซ่เนี่ยเก็บสามแต้มนะครับจะทำให้บุรีรัมย์นั้นต้องมาลุ้นกับทางกวางโจด้วยกฎประตูได้เสีย
ซึ่งล่าสุดก่อนจะแข่งเกมนี้กวางโจวเนี่ยบวกอยู่สี่ลูกนะครับขณะที่บุรีรัมย์นั้นได้หกเสียหกเนี่ยยังไม่มีประตูบวกได้เสียดังนั้นวันนี้นะควรจะต้องเก็บสามคะแนนแล้วก็ลุ้นนะครับให้ผลคู่ระหว่างเซเรโซกับกวางโจวเนี่ยเป็นกวางโจวชนะน่าจะดีกว่าสำหรับบุรีรัมย์นะครับ